สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
พรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับหลายคนวางแผนท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วไทย
แน่นอนครับหนึ่งสถานที่ที่หลายคนอยากที่จะไปกันเพื่อที่จะคลายร้อนก็คือทะเลนั่นเองครับ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะไปทะเลจุดไหนต้องระวังอะไรกันบ้าง
ภาพรวมคำนวณสองวันหลังจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของไทยมีกลุ่มเมฆปกกลุ่มเป็นระยะ
ส่วนใหญ่นั้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันครับแน่นอนฝั่งอันดามันมีเมฆเยอะแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เช่นกันนะครับ
หลักในระยะนี้ฝนจะเน้นตกในบริเวณฝั่งอันดามันซะส่วนใหญ่นะครับฝั่งอ่าวไทยฝนจะลดลง
ส่วนมากเนี่ยนะครับฝนก็จะเน้นตกในบริเวณช่วงตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนก็คือช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็น
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในบริเวณบริเวณดังกล่าวนั้นก็ดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับ ฝนตกลงมาแบบนี้อุณหภูมิเป็นอย่างไรมาดูกันหน่อยครับ จากการตรวจสอบฝนที่ตกลงมาก็ไม่ได้ดับร้อนมากเท่าไหร่นักนะครับ
ตอนล่างครับภาคใต้ตอนล่างสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสตอนกลางอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสตอนบนร้อนหน่อยครับ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยนะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนบนครับภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกจากการตรวจสอบครับวันสองวันนี้บริเวณตอนกลางยังคงร้อนละอุนะครับแต่ว่าในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ครับบริเวณพื้นที่อีสานตอนบน ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยนะครับจะเริ่มมีอากาศเย็นแผ่ลงมาจากบริเวณทางตอนบนลาวเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ

จะเดินทางไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานระวังหน่อย
ส่วนตอนกลางอากาศยังคงร้อนละอุนะครับ
ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ระวังอันตรายจากแสงแดดด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ